น้องฟลุ๊กค่ะเยาวชนชายวัยสิบหกปีเราตามต่อนะคะ
เพราะว่าล่าสุดก็คือจับผู้ต้องหาที่ก่อเหตุได้ครบหมดแล้ว
ทั้งเก้าคนนะคะจับได้ครบแล้วค่ะ
คือน้องฟลุ๊กที่บอกว่าไปรับจ้างเปิดบัญชีม้าได้เงินมาสามแสนแล้วถอนเงินไปใช้เอง
โดนอุ้มไปทำร้ายร่างกายเอาเหล้ากรอกปาก
โอ้โหเจ็บสาหัสทิ้งไว้ข้างทางน้ำลายฟูมปาก
เรื่องของคดีเดี๋ยวเล่าให้ฟังแต่มาดูอาการของน้องฟลุ๊กก่อนค่ะ
น้องฟลุ๊กตอนนี้อาการปลอดภัยแล้วหายแล้วออกจากโรงพยาบาลแล้วนะคะ ครับ
นี่ค่ะเมื่อช่วงเช้าตำรวจสภ.ปากเกร็ดชุดปฏิบัติการพิเศษ
พาน้องฟลุ๊กวัย สิบหก ปีออกจากโรงพยาบาลลาดกระบังไปสอบปากคำที่สภ.ปากเกร็ดค่ะ
คุณตาเป็นคนไปรับน้องนะคะ ก็เจ้าหน้าที่นำน้องฟลุ๊กนั่งรถเข็นออกมาจากห้องพักผู้ป่วย
พาขึ้นรถตู้ที่ตำรวจเตรียมมารับทันที
มีรายงานว่าตอนที่น้องฟลุ๊กอยู่บนรถตู้น้องฟลุ๊กคือเงียบนิ่งไม่พูดอะไรเลยค่ะคุณผู้ชมค่ะ
นอนซบที่ไหล่คุณตาอย่างเดียว ดูอ่อนเพลียมาก ครับ
เพราะว่าตอนที่เจอน้องฟลุ๊กอยู่ริมถนนที่ถูกทิ้งเอาไว้คือสภาพสาหัส
น้ำลายฟูมปากต้องใช้คำว่าปางตายคือเกือบตาย
ควบคุมตัวผู้ต้องหาค่ะนายกิติพรหรือบังดีน
ผู้ต้องหาคนสำคัญเลยคนที่มีปืนคนที่ยิงด้วยนะคะ
บังดีนใส่เสื้อสีดำครับนายภัยศาลมานะปกวี
ผู้ต้องหาอีกคนนึงค่ะ นี่นะคะก็นำตัวผู้ต้องหาไปสอบปากคำ
เขาหนีไปโน่นค่ะปอยเป็ดกัมพูชา ติดต่อขอเข้ามอบตัวกับตำรวจภูธร
จังหวัดนนทบุรีเมื่อเช้า นี่ได้ครบแล้วนะคะ ทั้งเก้าคนค่ะ
เดี๋ยวคุณผู้ชมลองมาดูรายละเอียดกันหน่อย เพราะมันมีคำถามเยอะเขาจะหักผมขนาดนี้เหรอพี่
ในช่วงเวลาที่เกิดเหตุว่าตกลงไอ้ผู้ชายเสื้อฟ้าที่มาด้วยกัน
ทำไมโดนยิง อ่าไปยิงเขาทำไม เออไปยิง เดียวกันทำไม
เป็นพวกเดียวกันหรือเปล่า ตกลงน้องฟลุ๊กไปรับจ้างเปิดบัญชีม้าอืม
แล้วเอาเงินไปใช้เนี่ยมันจริงหรือเปล่า นายกิติพรหรือบังดีน ครับ
ผู้ต้องหาคนสำคัญคนนี้นะคะก็ถูกสอบปากคำค่ะ
นักข่าวก็พยายามจะถามบังดีนบอกว่า ไม่เกี่ยวกับบัญชีม้านะคะ
คุณผู้ชม ไม่เกี่ยวกับบัญชีม้า ไม่เกี่ยวเหรอฮะ อืม
เงินที่น้องฟลุ๊กเยาวชนชายวัยสิบหกเอาไปสามแสนกว่าบาทเนี่ย
เป็นเงินกู้ค่ะ คือบังดีนเนี่ยเงินกู้
ปล่อยเงินกู้ออนไลน์ผ่านแอปพลิเคชัน
น้องฟลุ๊กเยาวชนชายวัยสิบหกมายืม แล้วไม่ยอมจ่ายคืน
แต่คุณปล่อยเงินกู้ให้เด็กอายุสิบหกยืมสามแสนกว่าบาทเนี่ยนะ
โอ้โห อ่า บอกน้องยืมแล้วน้องไม่คืน
อันนี้คือสาเหตุเลยโกรธมากไปอุ้มน้องไปทำร้ายค่ะ ครับ
คนที่ผมไปหาเขาอะกู้ยืมเงินครับพี่ น้องเขากู้ถึงสามแสนเลยเหรอ?
ผมทำเงินกู้ออนไลน์ครับ พี่ใช่ ครับใช่ครับ เขา ก็ก็ อ่าครับผม แล้วแล้วเขาแล้วเขามาเกี่ยวไง บางดีนยืนยัน
เขาเข้ามากู้ไงพี่เข้ามาเข้ามาสมัครเงินกู้ไงครับ
อันนี้คือประเด็นแรกตกลงแล้วที่บอกว่าน้องฟลุ๊ก
ไปเปิดบัญชีม้าให้กับแก๊งเงินกู้ออนไลน์เนี่ยค่ะไม่จริง
เพราะผู้ต้องหายืนยันแล้วว่าไม่ใช่ไม่มีบัญชีม้า
แต่น้องฟลุ๊กกู้เงินเขาแล้วไม่คืน

แต่น้องฟุ๊กเขาจะบอกของเขาไว้อีกมุมหนึ่ง
แต่มาดูอีกเรื่องหนึ่งเรื่องชายเสื้อฟ้า
ภาพจากกล้องวงจรปิดหน้าร้านรถจักรยานยนต์
คือภาพแรกเลยสำหรับข่าวนี้ที่เราเห็นเหตุการณ์ไป
ว่าเหมือนกับเอ๊ะเขาเดินมาด้วยกันกับแก๊งชายชะกันใช่ไหมคะ

เขาเดินมาด้วยกันมาหาน้องฟลุ๊ก

ชายเสื้อฟ้าที่เดินมาด้วยกันโดนยิงไปเฉยเลย

ใช่เขาร่วงไปกับพื้นไม่ช่วยไม่อะไรเขาด้วย

บังดีนบอกว่าไม่รู้เลย
ว่านายสุรชัยหรือในนิวชายเสื้อฟ้าในคลิปนี้มาด้วย อ๋อเหรอ

เอาก็ตอนมาด้วยกันก็เห็นเดินมาคู่กันเลยนะ

ดีนบอกว่าก็นายสุรชัยชายเสื้อฟ้าในคลิปนี้โชว์ปืน

ดีนเลยยิงเพื่อป้องกันตัว

ถ้าตัวเองไม่ยิงตัวเองอาจโดนยิงก็ได้
เพราะว่านายสุรชัยเขามีปืนเขาโชว์ปืน

กลุ่มที่ไปด้วยก็ไม่มีใครบอกนี่

บอกอ้าวไม่รู้ไม่ได้มีใครบอกนี่ว่าฝั่งเดียวกันพวกเดียวกัน

ถ้ารู้ว่าพวกเดียวกันก็คงไม่ยิงหรอก
เขาก็เลยบอกโอ้บังดีนไม่อ่านไลน์กลุ่มหรืออะไรอะ

ก็เห็นเดินมาด้วยกันไปยิงใส่เขาจนบาดเจ็บ

อะสองประเด็นแล้วนะคะ
ทีนี้ตอนเที่ยงค่ะตำรวจก็นำตัวบังดีน
ก็คือนายกิติพรนายอนุรักษ์หรือเจมส์
นายเศรษฐาหรือเกมนางสาวอนุสรหรือเจ๊กล่อง
นายอิทธิพลหรือมิกซ์มาจำลองเหตุการณ์นะคะ
ส่วนนายสุรชัยชายเสื้อฟ้าเขาถูกยิงบาดเจ็บ
ก็เลยไม่ได้เอาตัวมาเขายังอยู่โรงพยาบาล
นางสาวบาจารีหรือน้ำแฟนมิกซ์

ก็จะเรียกไปรายงานตัวต่อศาลจังหวัดนทบุรีวันนี้
ตำรวจให้ผู้ต้องหาทุกคนจำลองเหตุการณ์ค่ะ
เหตุการณ์นี้คุณผู้ชมจำได้ใช่ไหมคะมีรถสองคัน
ก็เลยไหนใครนั่งมารถคันไหนนั่งตรงไหน

บังดีนหรือนายกิติพรเป็นคนขับ
นางสาวบาจารีหรือน้ำนั่งข้างคนขับ
ส่วนด้านหลังนะคะก็คือมีนายเศรษฐาหรือในเกม
นายภัยศาลหรือในแป๊ะ อยู่ด้านหลัง
แล้วก็มีนางสาวอนุสรหรือเจ๊กล่องนั่งข้างคนขับ

และนายสุรชัยหรือนิวคนโดนยิงอะค่ะ
ว่าสุรชัยมาด้วยกันนี่
ทีนี้ค่ะนั่งรถกันมาแบบนี้
พอไปถึงร้านซ่อมรถจักรยานยนต์
ก็ไปเอาปืนจี้หลังน้องฟลุ๊กใช่ไหมคะ

ทีนี้พอน้องฟลุ๊กขึ้นรถมาด้วยมีการสลับที่นั่งกัน
นางสาวบาจารีหรือน้ำนั่งข้างคนขับ

นายภัยศาลหรือในแป๊ะและน้องฟลุ๊กค่ะ

ถูกเอาถุงดำคลอบหัวค่ะ
นางสาวอนุสรหรือเจ๊กล่องนั่งเบาะด้านหน้า
พอขึ้นรถไปปุ๊บมุ่งหน้าไปตลาดไทยสองคันเลยนะคะ
เป็นเหล้ากับยาสลบผสมกัน

จับยัดใส่กระโปรงหลังแต่เขาถอดถุงดำออกนะคะ ในมาสด้าสามก็จะมีผู้ต้องหาที่นั่งไปเจ็ดคน ครับ
มีนายอิทธิมนต์นางสาวอนุสรเบาะหลังมีนายเศรษฐานายกิติพรหรือบังดีน
อิทธิพลนางสาวบาจารีและอนุรักษ์ นั่งหลายคนค่ะ
เราทำเป็นภาพกราฟิกให้ดูเหมือนนั่งตักนั่งซ้อนๆยัดๆกันไปที่เบาะด้านหลัง อืม
เพราะน้องฟลุ๊กอยู่ไหนนู่นกระโปรงท้ายอยู่ท้ายรถนะคะ นี่น้องฟลุ๊กอยู่ท้าย
ทีนี้ค่ะรถมัสด้าสามก็เอาร่างของน้องที่สลบไม่ได้สติ
ไปทิ้งไว้ริมทางข้างถนนมอเตอร์เวย์ฝั่งขาเข้ากรุงเทพ แล้วก็ตำรวจทางหลวงไปช่วยเหลือน้อง
จนส่งโรงพยาบาลลาดกระบัง น้องที่ถูกทิ้งเอาไว้ริมถนนเนี่ยโอ้โหครับ
สภาพคือ อาการหนักมากน้ำลายฟูมปากนะคะทีนี้ค่ะการทำแผนในวันนี้เนี่ย
ก็จะสอดคล้องกับกล้องวงจรปิดที่ทีมข่าวได้มาบนถนนสุขาประชาสรรค์สาม
อำเภอปากเกร็ดนนทบุรีบันทึกภาพช่วงเวลาบ่ายโมงกว่า
เห็นรถฟอร์จูเนอร์สีดำขับผ่านบนถนนมุ่งหน้าไปตลาดปากเกร็ดนะคะ ทีนี้ค่ะ
หลังจากนั้นทีมข่าวของเราก็ถามนางสาวอนุสรหรือเจ๊กล่องผู้ต้องหานะคะ
อีกคนนึงนี่ภาพจากกล้องวงจรปิดภาพนี้ค่ะ ครับ
มันก็สอดคล้องกันกับการทำแผนประกอบคำรับสารภาพหรือว่าการจำลองเหตุการณ์
กล่องหนึ่งในผู้ต้องหานะคะก็คุยกับทีมข่าวของเรานะคะ
ก็เหมือนกับว่าเขาไม่ค่อยจะให้ข้อมูลอะไรสักเท่าไหร่โดยเฉพาะเรื่องของการเปิดบัญชีม้าค่ะ
ไม่ค่อยตอบคำถามอะไรแต่สีหน้าก็เคร่งเครียดแววตาเคร่งเครียด
เดี๋ยวคุณผู้ชมดูบรรยากาศตอนนี้หน่อยค่ะ
ผมให้เขากินเพราะว่าให้เขาพูดออกมาว่าเงินเนี่ยเงินเนี่ยอยู่ที่ไหน กินอะไรครับ วอดก้าพี่วอดก้าวอดก้า ครับ กินอะไรกินอะไร กินอะไร วอดก้าผสมอะไรไหม ผสมอะไรไหมคะทำไมเขาน้ำลายฟูมปากคะ ระวังพัดลมนะ
ครับเราในกล่องบอกให้ทำอะไรครับผม รองผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคหนึ่งบอกว่า

ผู้ต้องหาทั้งหมดรวมถึงจากการคุยกับน้องฟลุ๊กเนี่ยค่ะให้การไม่สอดคล้องกัน
ทางฝั่งผู้ต้องหามีการให้การในลักษณะภาคเศษนะคะแต่ก็เป็นประโยชน์ต่อรูปคดีค่ะ
ในส่วนของผู้ต้องหาคนสำคัญอย่างบังดีนเนี่ยค่ะก็ให้การยอมรับว่าปล่อยเงินกู้ผ่านแอปพลิเคชัน
ฟลุ๊กมากู้เงินแล้วไม่ยอมคืนก็เลยก่อเหตุนี้ก่อนเอาตัวไปทิ้งข้างถนน
ให้น้องฟลุ๊กกินยาอีไปสามเม็ด พร้อมกับวอดก้าอีกหนึ่งขวด กรอกใส่ปาก โอ้โห
ดีนะน้องเขาไม่ตายอะ คือบางดีนบอกว่ากะจะกล่อมประสาท
เพื่อให้ยอมรับสารภาพว่าเงินอยู่ที่ไหนเงินที่ยืมไปอยู่ไหนเอามาคืนซะ
ส่วนจากการสอบปากคำเจ๊กล่องนะคะซึ่งบางดีนับถือเป็นญาติผู้ใหญ่
ก็ยอมรับว่าเป็นคนหาเด็กมาเปิดบัญชี งงไหมล่ะพี่อุ๋ย อ้าว
กล่องยอมรับว่าเป็นคนให้เด็กมาเปิดบัญชีมีค่าจ้างบัญชีเนี่ย
การเปิดบัญชีม้าเดือนละห้าร้อยและชวนน้องฟลุ๊กมาเปิดบัญชีม้า
อันนี้ก็ตรงกับที่ฟลุ๊กบอก เพราะฟลุ๊กบอกเปิดสองบัญชีได้ บัญชีหนึ่งเดือนละห้าร้อย เออ ใช่ไง
แต่ไม่ตรงกับบังดีน ไม่ได้คุยกันมาก่อนหรือเปล่า
บางดีนคงไม่อ่านไลน์กลุ่มเหมือนกัน ไม่คุยกันมาก่อน นี่ไง

ส่วนจะเกี่ยวกับพนันออนไลน์อะไรหรือเปล่าตอนนี้อยู่ระหว่างการขยายผลนะคะ
เพราะน้องฟลุ๊กเองก็ยอมรับว่าเปิดบัญชีม้าสองบัญชีเปิดมาได้สี่เดือน
ค่าจ้างต่อเดือนบัญชีละห้าร้อยแต่น้องทำมาได้แค่หนึ่งเดือน
หมายความว่ามีบังดีนคนเดียวที่บอกไม่เหมือนใครให้การไม่เหมือนคนอื่น
คุณผู้ชมคะเดี๋ยวมาดูทางฝั่งน้องฟลุ๊กหน่อย
ตอนบ่ายนะคะนำตัวน้องฟลุ๊กออกจากสภ.ปากเกร็ดไปอัยการจังหวัดนนทบุรี
ก็ต้องมีการสอบปากคำมีการคุยกับน้องฟลุ๊กด้วยนะคะ
น้องฟลุ๊กก็ไปสอบปากคำที่ชั้นสามคุณตาไปด้วยตลอดประคองอยู่ตลอด

น้องฟลุ๊กก็ให้ปากคำที่อัยการจังหวัดนนทบุรีน้องฟลุ๊กเครียดเวียนหัวอาเจียนออกมาเลย
ก็เพิ่งออกจากโรงพยาบาลเนาะก็เอามาให้ปากคำแล้วน้องก็อาเจียนออกมา
อายการบอกว่าขอพักครึ่งชั่วโมง คุณตาก็คอยถามว่าฟลุกไหวไหม
ฟลุ๊กไหวไหมฟลุ๊กบอกว่าไหวผมไหว
ก็เลยต้องให้ปากคำกับอายการต่อนะคะด้วยความเป็นเยาวชนนะคะ
ก็ต้องมีทั้งอายการมีผู้ปกครองอะไรร่วมรับฟังการสอบปากคำด้วย ครับ
ผอ.ศูนย์อำนวยการคุ้มครองเด็กในคดีอาญาจังหวัดนนทบุรี
เกือบสมบูรณ์แล้วสำหรับการสอบปากคำของน้องฟลุ๊ก

เดี๋ยวลองฟังคุณสุภาพรให้ข้อมูลตรงนี้นิดนึงค่ะ

มีการอ่อนแรงแล้วก็มีการคลื่นไส้ค่ะอาจจะเครียดเครียดมีสภาวะเครียดเท่านั้นเองค่ะ
ก็ให้พักนักจิตวิทยานักสังคมสงเคราะห์ก็ดูแล
แล้วเบื้องต้นข้อมูลที่น้องพูดเนี่ยพอเป็นประโยชน์กับทางคดีอะไรบ้างไหม
ก็เป็นเรื่องที่ อยู่ในขั้นตอนการสอบสวนตามรูปคดีของของพนักงานสอบสวน
ได้ข้อมูลครบร้อยเปอร์เซ็นต์ยังครับ
เดี๋ยวก็เป็นเรื่องที่พนักงานสอบสวนก็คือกับสหวิชาชีพ

ดูดูอาการเด็กแล้วตะกี้ก่อนก่อนนำขึ้นไปศูนย์
ก็ เด็กบอกว่าพร้อมพร้อมสภาพโอเคคุณตาพร้อม
นี่นะคะ ก็ใช้เวลาเกือบเกือบสองชั่วโมงได้ค่ะคุณผู้ชม
ที่น้องฟลุ๊กต้องให้ปากคำกับทางอายการ
ก็จะมีตำรวจมีอายการมีทางสหวิชาชีพ
ก็ต้องเป็นทีมร่วมสอบปากคำเยาวชน น้องฟลุ๊กออกมาเนี่ยโอ้โห ครับ
คือ หมดเรี่ยวหมดแรงอะ อิดโรยมากหิ้วปีกมาแบบนี้ค่ะ
นี่นะคะ คือนักข่าวก็ถามน้องฟลุ๊กว่าน้องฟลุ๊กรู้สึกผิดไหม
น้องฟลุ๊กก็พยักหน้า ก็ถามเรื่องเงินสามแสนด้วย
ถามเรื่องบัญชีม้าด้วย ถามว่าสงสารตาไหม
ที่แก่แล้วก็ต้องมาคอยเป็นธุระเรื่องนี้ให้ฟลุ๊ก

นี่ค่ะก็ต้องเอาตัวน้องฟลุ๊ก ขึ้นรถนะคะ

ก็ขึ้นรถตู้ของทางสายไหม

หมดแรงเลยอ่อนเพลียเลย
ก็ต้องวัดออกซิเจนอะไรกันเลยอะ
ก็ต้องคอยเรียกว่ายังรู้สึกตัวไหม

คือวันนั้นถ้าคนไม่ไปเจอก็เผลอจะนอนตายซะด้วยซ้ำอะนะ

กรอกเหล้ากรอกยาแล้วก็ทิ้งไว้ข้างข้างถนนที่มอเตอร์เวย์ใช่ไหม อืม

ก็ที่เหลือตำรวจเขาก็จะขยายผลต่อไปนะฮะ

ว่ามันเกิดอะไรขึ้นกันแน่แต่ที่แน่เนี่ยเขาถูกทำร้ายนะครับ